ตามกันต่อเรื่องของวีรบุรุษพิทักษ์ไพรบ้างนะคะ
เรานำเสนอกันเป็นตอนที่ห้าแล้วค่ะ
วันนี้จะให้คุณผู้ชมไปฟังคำบอกเล่าความรู้สึกของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ปฏิบัติภารกิจท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย
ก็มีข้อเรียกร้องมาเหมือนกันนะคะบอกว่าอยากได้สวัสดิการเพิ่มขึ้น
รวมไปถึงการดูแลในด้านต่างที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองค่ะ

หลังทราบว่างบประมาณในการดูแลป่าที่ห้วยขาแข้ง
ได้เพียงไร่ละ แปดสิบ สตางค์ต่อปี
ในขณะที่ป่าสงวนที่ถูกบุกรุกจนเสื่อมสภาพ
ภาครัฐกลับให้เงินดูแลถึงไร่ละ หนึ่งพัน บาท
ปัญหาดังกล่าวจึงอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
ในการเสียชีวิตของสืบนาคสะเทียน
ที่พยายามทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ

ทั้งการผลักดันให้ห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลก
และการกระตุ้นให้ภาครัฐมองเห็นความลำบาก

ในมุมมองของประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียร
ให้ความเห็นว่าปัจจุบันเจ้าหน้าที่ป่าไม้

โดยเฉพาะด้านสวัสดิการในการทำงานลาดตะเวน
ที่เราเห็นได้ชัดมากที่สุด

ปัจจุบันนี้เขาเดินป่าเอง
งบประมาณที่เขาจะต้อง ซื้ออาหาร

ตรงนี้นะครับต้องทำให้เป็นมาตรฐานเลย

โดยมีงบประมาณสนับสนุน

ต้องมีของที่มันสามารถจะใช้ได้จริง
ที่เขาต้องการอย่างเป้ เป เป้ เป อุปกรณ์เดินป่า
ซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะราคาค่อนข้างแพง

ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หนึ่ง
ให้ข้อมูลว่าจากผืนป่าอันกว้างใหญ่

มีเนื้อที่กว่า สามล้านสามแสนไร่
เฉลี่ยแล้วเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหนึ่งคน
จะต้องดูแลผืนป่ากว่า สี่พัน ไร่

ถือว่ายังด้อยกว่าผู้กระทำความผิดด้วยซ้ำ

ก็มีสภาพที่มันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
ถามว่าเพียงพอไหม
ถ้าเราเรียนตรงว่าไม่เพียงพอ
แต่ถามว่าขาดแคลนถึงขนาดไหน

แต่ถ้าเราได้อาวุธใหม่ที่มีความใหม่
มีความเพียงพอทุกคนเนี่ย
ในการออกปฏิบัติงานมากขึ้น
ถึงวันนี้ยังมีเราที่เฝ้าป่า

รัฐให้เรา เราให้รัฐผลัดกันไป
แต่ทำผิดวันใดใครช่วยเรา
อีกหนึ่งบทกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงกรอบที่ถูกตีเอาไว้
ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนตรึกตองอยู่เสมอ
ว่าไม่สามารถทำอะไรรุนแรงเกินกว่าเหตุได้
หากไม่เจอกับสถานการณ์คับขันจริงๆ

มันทำให้เราจะต้องหาทางที่

ฉะนั้นพอมีระเบียบบีบบังคับมากๆขึ้น

เราก็พยายามปรับตัวไปหาเขา

ที่ถามที่สอบถามทุกคนทุกคนรู้สึกอึดอัด

ทักษ์ป่า อุปสรรคเกิดขึ้นมากมาย

แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเริ่มเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
เนื่องจากผลตอบแทนกับการทุ่มเททำงานไปอย่างหนัก

ทุกคนล้วนแล้วอยากจะให้ครอบครัวสุขสบาย

แต่สิ่งที่ได้ไม่สมดั่งใจหวัง
ถามว่าความรู้สึกของคนที่เขาห่วงเราเนี่ย

เราก้าวขาออกจากบ้านทีนึงไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นลูกเราเนี่ย

แน่นอนคนที่อยู่ที่บ้านก็ต้องคิดว่าเป็นคนของเราหรือเปล่า
เราทำงานในป่าเราเหนื่อยขนาดนี้
เงินเดือนเราก็เท่านี้คนข้างนอกก็เงินเดือนเท่าเรา

แต่นี่คือหน้าที่ที่เขามอบหมายให้เราทำ
เราจงทำให้มันดีที่สุดเราต้องทำ
แต่ว่าเราก็อยากหวังว่าให้ผู้ใหญ่จะได้มองเห็นว่า
มีความเสี่ยงนะมันมันควรที่จะมีอะไรให้เขาหน่อย

จะทำงานด้วยใจรักในหน้าที่
แต่ใช่ว่าทุกคนอยากที่จะทำให้ครอบครัวลำบาก
ส่วนหนึ่งที่พวกเขาสะท้อนให้เราเห็นก็คือ
อยากได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างจริงจัง

ในการเดินหน้ารักษาป่าไม้
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน